เพราะว่าวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในการประชุมนะคะ
มินิคาบิเนตปยปครั้งที่สี่ค่ะก็ได้มีการวางยุทธศาสตร์
แก้ไขปัญหาเรื่องของการเกษตรนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าการวางยุทธศาสตร์ต่างเหล่านี้เนี่ย
มีการเชิญนักธุรกิจคนรุ่นใหม่ค่ะ
จากสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ให้มาร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็ถกหาทางออกกันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของความปรองดองรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงบอกว่า
คาดว่าจะร่างสัญญาประชาคมด้านการปรองดองแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายนค่ะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดินเชิงยุทธศาสตร์
หรือมินิคาบิเนตซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งนะคะของปยป.
ซึ่งก็บอกว่าที่ผ่านมารัฐบาลยังแก้ปัญหาได้ไม่ครบวงจร
และติดขัดในด้านกฎระเบียบหรือวิธีการบริหารจัดการ
ขณะที่ประชาชนยังเคยชินกับการช่วยเหลือมานานจนเกินไป
แต่ยืนยันว่าปัญหายังแก้ไขได้ค่ะด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่าย
แม้จะไม่สำเร็จทั้งหมดแต่ปยปต้องแก้ไขให้ได้มากที่สุด
นายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ที่ประชุมเชิญนักธุรกิจรุ่นใหม่จากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยมาช่วยกันหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
เกี่ยวกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศโดยเฉพาะด้านการเกษตร
ซึ่งนักธุรกิจรุ่นใหม่ถือเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศในอนาคต
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเตรียมการ
เพื่อสร้างความสามัคคีปรองดอง
พลเอกประวิทย์บอกว่าการดำเนินงานก้าวหน้าพอสมควรค่ะ
โดยเฉพาะการรับฟังความเห็นจาก สี่สิบหก พัก

โดยที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิเห็นด้วยนะคะ
กับแนวทางการทำงานที่เดินหน้ามาถูกทางแล้ว
ส่วนร่างสัญญาประชาคมขอสื่ออย่าเพิ่งมาถามตอนนี้
เพราะว่ากระบวนการปรองดองยังอยู่ในช่วงของต้นทางเท่านั้น
แต่จะดึงประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดค่ะ
เราก็กำหนดไว้นะว่าในเดือนมิถุนาเนี่ยเราจะเสร็จหมด

ทั้งหมดแล้วก็เราก็จะเดินในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ไปทั้งหมดเนี่ย
นะครับว่าได้ทั้งหมดแล้วก็เข้ามา
เพราะมันก็ต้องให้ประชาชนทุกคนรู้มีส่วนร่วมทุกคน
ไม่ใช่ผมมาตอบกับคนนี้คนเดียวนักข่าวคนนี้คนเดียว
เออผมจะไปตอบว่าเขามีมีรถแมพเดินไปอีก
เนี่ยประชาสัมพันธ์เนี่ยเขามีรถแบบเดินไปทุกวันเดินไปทุกวัน
โอ้โหทำงานเร็วจริงๆขาดไม่ได้เลย
ส่วนข้อเสนอของกปปสที่ระบุให้มีการปฏิรูป
ก่อนการเลือกตั้งพลเอกประวิทย์บอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าการปฏิรูปต้องเดินหน้าไปตามกระบวนการ
รัฐบาลจำเป็นต้องยึดตามรถแมพที่ได้วางไว้
ไม่ใช่เรื่องที่จะมาเปลี่ยนแปลงกันได้นะคะ